สวัสดีทุกคนค่ะเล่าเส้นเป็นเรื่องมารายงานตัวแล้วจ้า
เจอกันทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรง ช่วงเวลาแห่งความหิวแบบนี้
เรามีเมนูเส้นอนาชาติชามร้อนมาเสนอให้คุณผู้ชมได้เลือกถึงหน้าจอ
ซึ่งวันนี้มีทั้งบะหมี่เป็ดตุ๋นสูตรเก่าที่เป็นตำนานความอร่อยมากกว่า สามสิบ ปี
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณเวอร์ชั่น สองพัน
เปลี่ยนฟิลไปทานคาบิจิมกระดูกอ่อนหมูตุ๋นใส่เส้นสไตล์เกาหลี
ที่มีออปป้าเกาหลีมาทำให้ทานถึงที่
และสปาเกตตี้รสเลิศในร้านเก๋แหมยิ่งพูดท้องยิ่งร้อง
เกรงว่าจะร้องไปถึงคุณผู้ชมในไม่ช้า
เอาเป็นว่าเริ่มต้นการเดินทางไปพร้อมกับเฮียน็อตของเราเลยค่ะ
สวัสดีครับสิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ
พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่ย่านประชาชื่นกันอีกครั้งนะครับ
เพราะว่าย่านนี้นะครับเรียกได้ว่ามีร้านเส้นเนี่ยแฝงตัวอยู่ตามซอกตามซอยมากมายเลยทีเดียวล่ะครับ
วันนี้จะพามาให้คุณผู้ชมรู้จักกันให้ครบทุกรสชาติแน่นอนครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เมนูเส้นชามแรกที่จะพาไปทานนะคะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นรสชาติแห่งตำนาน
เสิร์ฟความอร่อยไม่เปลี่ยนมานานกว่า สามสิบ ปี
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเฮียน็อตของเราก็พร้อมจะพิสูจน์แล้วไปพร้อมกันค่ะ
เขาก็สอนสูตรสอนอะไรก็ช่วยงานมาตลอดจน
แท้ด้วย แต่ไปช่วยงานจนรักกันเป็นลูกเป็นหลานเลย ไม่ใช่ เป็นเป็นลูกเลยเป็นลูกบุญธรรมไปเลยเลยแบบ
ตอนนี้อยู่นางเลิ้งค่ะแล้วย้ายมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ ย้ายมาอยู่ที่เนี้ยยี่สิบกว่าปีแล้ว
ไม่ได้นับเลย แต่อยู่ที่นี่พี่เจี๊ยบเป็นคนดูแลหมดเลยเหรอ ณช่วงหลังมา
มาดูแลตรงนี้ อ่าอีเขามาซื้อบ้านไว้ก่อน อ๋อทำไมถึงย้ายมานี่ล่ะ ครับ
นะคะแล้วก็เทียวไปเทียวมาขายอยู่ตลาดนางเลิ้ง แล้วทีนี้ก็คิดว่า อืม
มาอยู่บ้านเลี้ยงลูกด้วยมีลูกน้อยอะก็มาอยู่ที่นี่ด้วย
แล้วก็เปิดขายทางนี้ไปเลยแรกๆก็โอเคอะขายได้ไม่เท่าไหร่แต่
มาเรื่อยลูกค้าก็ติดเพราะว่าสูตรเก่ามาจากตลาดนางเริง
เลยนะครับผมเอาล่ะทีนี้อยากจะรู้แล้วว่าที่อร่อยแล้วก็คนตามมา

เอาล่ะเราบุกเข้ามาตรงนี้นะครับเราพูดถึงเป็ดก่อนดีกว่าเนอะตรงนี้มีเป็ดนะมีชิ้นส่วน
เป็นชิ้นส่วนเป็นน่องนะคะแล้วก็จะเป็นสะโพก ก็คือเราให้เป็นชิ้นใหญ่ใหญ่แบบนี้เลย
ก็เนื้อจะเยอะค่ะเนื้อจะเยอะแล้วก็ตัวใหญ่
เวลาเตรียมเป็ดก่อนที่จะนำพะโล้เนี่ยทำยังไงครับ
เราล้างทำความสะอาดเป็ดเสร็จปุ๊บก่อนจะต้มเนี่ยเราก็ต้องใส่ใส่เกลือนะคะ

ใช่ค่ะนิดหน่อยเพื่อให้มีรสชาติเพิ่มขึ้น
ส่วนน้ำพวกเครื่องเทศแล้วว่าไม่มีกลิ่นสาบหรืออะไรพวกนี้
เราก็จะใช้เป็นพวกข่าแล้วก็จะมีเม็ดจกเวจี้นะคะ
ตุ๋นเป็ดคือใช้เดียวกับน้ำซุปนะครับ น้ำซุปก็คือปรุง

ชั่วโมงครึ่งก็จะได้เป็ดที่นุ่มแล้วก็หอมอร่อย

กว่าจะได้เนื้อเป็ดตุ๋นกลิ่นหอมเนื้อนุ่มแทบละลายในปากแบบนี้เนี่ย
ต้องมีการระดมเครื่องเทศแบบเข้มข้น
ใส่ลงไปถึงเก้าชนิดเลยทีเดียวค่ะ
คุ้นกันก็จะเป็นอบเชยโป๊ยกั๊ก
ตามด้วยเฉาโกหรือลูกเฉาก๊วย

ตามด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยและขา
ตุ๋นรวมกับเป็ดทั้งตัวเป็นเวลาที่พี่เจี๊ยบบอกไว้
ก็จะได้เป็ดตุ๋นเลิศแล้วล่ะค่ะ

แล้วก็โครงไก่ช่วยให้มันหวาน
ใส่กระดูกเป็ดแล้วก็โครงไก่เข้าไปในนี้

แล้วก็ใส่เป็นพวกน้ำซีอิ๊วดำ
ช่วยแต่งสีให้ตัวเป็ด

น้ำซุปก็ชั่วโมงกว่าเหมือนกัน

เส้นก็จะมีตั้งแต่เส้นใหญ่เส้นเล็กนะคะ

บะหมี่กลมก็จะเป็นส่วนใหญ่ลูกค้าจะทานเป็นบะหมี่แห้ง
ส่วนบะหมี่แบนก็จะเป็นบะหมี่น้ำ

ค่ะ ร้านไหนที่เก่าแก่จริงต้องมี

ในส่วนของเนื้อเป็ดและน้ำซุปนั้น

พาไปที่โต๊ะที่ชิมแทนก็ได้
แต่ตอนนี้คือแบบอยากดูแล้ว

บะหมี่เป็ดตุ๋นนะครับ

นี่แค่ใช้ตะเกียบเคลียร์เนื้อก็หลุดออกจากกระดูกแล้ว

กลิ่นหอมแล้วก็ความเข้มข้นของเครื่องเทศอย่างเงี้ย
เส้นหมี่เป๊ะนี่มันก็เข้ากับก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาก เพราะว่าเส้น ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
ของมันเนี่ยจะดึงน้ำซุปขึ้นมาด้วย จะเกาะขึ้นมาด้วยนะครับผมใช่ค่ะ
ถ้าอยากทานแบบก๋วยเตี๋ยวเป็ดแบบรสชาติ original แท้เนี่ยแนะนำเลยครับผม
ช่วงหน้ายังมีเมนูเส้นรอให้ชิมอีกเยอะเยอะเยอะเยอะมากเลยแหละค่ะ
ตอนนี้ขอพักสักครู่แล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้านะคะ
อะนอกจากเป็ดแล้วก็มีไก่ด้วย มีไก่ค่ะใช้น้ำเดียวกัน
ทำวิธีการทำเหมือนเป็ดทุกอย่าง แต่เปลี่ยนจากเป็ดเป็นไก่เท่านั้นเอง ทุกอย่างเลยค่ะ
เปื่อยเหมือนกันเนี่ยจับขึ้นมาก็หลุดแล้ว แล้วเป็ดสับค่ะ
เนื้อเป็ดพะโล้ อ่าอันนี้ก็มีน้ำจิ้มพิเศษทำเอง ค่ะทำเอง
อันนี้พิเศษไงครับน้ำจิ้มของเรา จะออกรสเปรี้ยว
ก๋วยเตี๋ยวโบราณ ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ ใช่
แต่เป็นฝีมือของคนรุ่นใหม่ มันคืออะไรอะถูกต้องใช่
มันคือก๋วยเตี๋ยวเป็นสูตรทำแบบโบราณค่ะ แต่ว่าคือสูตรเนี่ย อืม
คิดคิดค้นด้วยนำเอง เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณแต่สูตรคิดค้น
ขึ้นมา เอง เออ ด้วย นำเอง ใช่เพราะว่าเป็นสูตรที่เกิดจากความชอบ